คนนึงนะคะไปกระทำชำราวภายในซอยดินแดง สิบหก
แล้วเจ้าของก็เลยเอาเจ้าดำไปให้สัตวแพทย์ตรวจ
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าอวัยวะเพศของเจ้าดำมีอาการอักเสบ
แล้วก็มีหนองไหลออกมาที่น่าตกใจก็คือ
เชื่อว่าเจ้าดำไม่ได้ถูกกระทำเป็นครั้งแรก
น่าจะเคยถูกกระทำในลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เจ้าดำยังคงซึมเศร้าอยู่
เจ้าของมาในรายการเมื่อวานนี้ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์มาคุยเรื่องปัญหานี่แหละ
บอกว่าโอ้โหเจ้าดำนี่น่าสงสารมากนะ
ถูกกระทำชำเราไม่ใช่ครั้งแรกถูกทำมาแล้ว หลายครั้ง อืม
ตอนนี้กลัวคน ไม่กล้าเข้าใกล้คนเลยค่ะ

เจ้าดำเนี่ยถูกคนร้ายเป็นผู้ชายแปลกหน้าไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงขายาวมีรอยสักบริเวณต้นแขนขวา
ผิวขาวสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร
กระทำชำราวตั้งแต่เช้ามืด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คือซอยค่อนข้างเปลี่ยว
ช่วงเช้ามืดก็มันจะมืดหน่อยมองไม่ค่อยเห็น
แต่เจ้าของเนี่ยออกมาเห็นพอดีแล้วก็ไล่ไป
นางสาวนุสราเขมกานนท์ผู้อุปการะเจ้าดำ
และนางชัญญาผาสุพงศ์หัวหน้าฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์
ของสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระราชุปธรรม
นำเจ้าดำไปพบแพทย์นะคะไปตรวจอาการ
คุณหมอบอกว่าตรวจร่างกายเจ้าดำแล้วเนี่ย
เจ้าดำผ่านการผ่าตัดทำหมันมาเมื่อสองปีที่แล้ว
แต่ว่าอวัยวะเพศมีหนองไหลออกมาจากปากช่องคลอด
น่าจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่บริเวณปากช่องคลอด
แล้วก็นำใบตรวจจากแพทย์ไปส่งต่อให้พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาเพื่อนำไปเป็นหลักฐานนะคะ
คุณนุสราก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม

เราไปฟังเสียงคุณนุสราเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พอหนูตากผ้าเสร็จ ราวๆห้าถึงแปดนาทีอะค่ะ
หนูได้ยินเสียง เสียงเสียงหมาร้อง

เสียงกระปุกมันก็จะเสียงอีกแบบหนึ่งเสียงไอ้ดำมันก็จะเสียงแบบหนึ่ง
เพราะว่าเขาเคยโดนตีแล้วหนูจะจำเสียงเขาได้
ก็ร้องดังลั่นขึ้นมาหนูก็เอ๊ะเฮ้ยตีหมาเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยใจไม่ดีบอกเฮ้ยแล้วยิ่งคนแปลกหน้าไม่เคยเห็นด้วยไง
อยู่ดีเดินเข้ามาในซอยถอดเสื้อตอนตี
ห้าสิบนาทีเกือบครึ่งแล้ว ก็เลยลงลงเอ่อเดินมาตามเขา
อยู่อย่างนี้หนูก็เดินมาปุ๊บอันนี้เป็นปล่องขยะนะคะ
ซึ่งมันจะมีกำแพงเงี้ยอ้าวหนูเห็นหวยดำ
หนูก็อ้าวดำอยู่นี่นี่ หนูก็กำลังจะลูบหัว

เอ้ยเป็นอะไรใครกำลังจะถามอะค่ะ
ส่องไปปุ๊บเห็นเขานั่งเห็นเขานั่ง เห็นเขานั่งกับพื้นนะคะ
โทษนะคะ นั่งลงอย่างเงี้ย แล้วจับมา คือ หนูว่าคาดว่าน่าจะเข้าไม่หมดอะค่ะ
ด้วยความตกใจเสียงหนูด้วยเพราะหนูก็ตกใจเขาด้วย
เขามองแล้วตาเขาปือเหมือนเมาอะ
แต่ก็คือไม่ใช่แบบหน้าตาแบบโฉดหรือว่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็พอเขาตกใจหนูเขาก็ปล่อยปล่อยเสร็จ
พื้นตอนแรกหนูคิดว่าเข้าใจใช่ตอนแรก

คือแล้ว อวัยวะเพศถ้าเป็นของผู้ชายขอโทษนะคะ มันมัน
ถ้ามันไม่มีแบบมีการที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์

อึดๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็

เพราะว่าปัญหาเรื่องของคนที่มีความวิปริตทางเพศ

ไม่ได้เกิดขึ้นกรณีเจ้าดำเป็นครั้งแรก
แล้วก็เจ้าดำเนี่ยน่าจะถูกโดนกระทำชำราวมาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็มีกลุ่มคนที่เขามีรสนิยมทางเพศที่ประหลาด

คือเคยเห็นในพวกเฟซบุ๊กเหมือนเขาเคยคุยกัน
ว่ามีตั้งนอกจากสุนัขแล้วมีสัตว์ประเภทอื่นด้วย
มีม้าก็เคยหรือว่า สัตว์อื่นใช่
เคยเห็นในเฟซบุ๊คแต่ไม่รู้ว่าเป็นคุยเล่นกันหรือว่าเป็นจริง
คุณนุสราก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้กรณีเจ้าดำเนี่ยเป็นตัวอย่าง

ไม่ใช่เจอแล้วก็เก็บเงียบไว้ไม่กล้าแจ้งความ
ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาช่างมัน

นั่นน่ะสิจริงแล้วต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะเนาะ

คุณหมอบอกเลยว่าอาการเจ้าดำเนี่ย
วัยวะเพศถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนฉีกขาดติดเชื้อแบคทีเรีย
คาดว่าเจ้าดำถูกกระทำชำราวมาแล้วเป็นเวลานาน
ผิดกฎหมายคุณรัชพรถามว่าผิดไหมคือมันผิดนะ

พระราชบัญญัติเรื่องของคุ้มครองสัตว์เนี่ยการทารุณกรรมสัตว์
สวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือว่าผิดนะคะ

นี่ถือเป็นอีกหนึ่งการกระทำที่เป็นการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
เจอลักษณะแบบนี้ก็ต้องไปแจ้งความ